ดูความคืบหน้าของคดีลูกครึ่งไทยอังกฤษอายุสิบหกปีที่ลำปาง

ต้องตามเพราะว่าเอาล่ะ
คือ เบนเนี่ยถูกฆ่าแล้ว รู้คนฆ่าแล้วนะครับ ครับ
เขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
แต่ปิงปองอะ เพื่อนสาวคนสนิท หายไปเลยอะ

แล้วตอนเมื่อวานนี้ที่เขาไปทำแผนประกอบคำรับ สารภาพนะ ค่ะ
แน่นอน แน่นอนครับ
บรรยากาศแบบนี้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ได้กระบะ ของลูกลูกเต้าป๋าเจียเรื่อง ถ่ายในคุก
จับนะ ตาย ทอดแน่ทอดแต่มากเลยควาย ขอมึงตกนรกด้วย เข้าจับมาเข้าเข้า ขึ้นรถเลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ชี้ที่รถ ขอให้มึงตายนะแต่ว่า
นี่คือความรู้สึกที่พ่อแม่ญาติพี่น้อง
ครับ เขาอยากจะรู้อยู่ฆ่าลูกทำไม นะฆ่าลูกทำไม อืม
เพราะว่าถ้าใช้คำพูดอื่นมันจะไม่สาแก่ใจ
โอ้โหนี่แหละครับพ่อแม่คุณพ่อเนี่ยเป็นชาวอังกฤษนะครับ
พยายามเข้าไปด่าแหละด่าด่านายชัยวัฒน์บุญการิน
หรือว่าวัดนะครับผู้ต้องหาฆ่านายเบนเยาวชนอายุสิบหกปี
หลังจากถูกคุมตัวออกจากห้องขังของสพแม่ทะ
เพื่อพาตัวไป ทำแผนประกอบ คำรับ สารภาพพี่ตอนนี้ คือเรายังยืนยัน ไหมครับว่าเราเจอ
ยังจุดที่เขาใช้ของแข็งทุบตีจนเบนเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในป่าละเมาะข้างทาง
ซึ่งอยู่ห่าง จากสภ.จะคุยอะไรหน่อยไหมครับแม่ทะเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมแต่ละจุดมีมีความหมายแล้วก็มีนัยยะที่
จะต้องคิดต้องตามกันจุดแรกคือบริเวณสามแยกทางเข้า
เหมืองแม่ทานอำเภอแม่ทะซึ่งเป็นจุดที่วัดเนี่ยนัดเจอกับเบน
แล้วจะคุยเรื่องจุดที่ซ่อนยาเสพติดทำไมเอา

เขาอ้างว่าเขากับเบนมีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติด

เอาล่ะจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันยกรถจักรยานยนต์ของเบน

ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่พบศพครับ
ไปจุดที่สองในวัดเนี่ยอ้างบอกว่า
จุดนี้เนี่ยเขาขับรถกระบะมาจอด
แล้วพาเบนเนี่ยจะเข้าไปเอายาเสพติด

ไม่เจอแล้วอ้างว่าเบนหักหลัง

เขาก็เลยใช้ท่อนไม้ทุบตีจนเบนเสียชีวิต
นั่นแหละครับระหว่างคุมตัวในวัดไปชี้จุดที่นำร่างเบนไปทิ้ง
ครอบครัวยังตะโกนด่านะแล้วบอกให้ผู้ก่อเหตุบอกมาด้วย
ปิงปองที่มากับเบนในวันนั้นอยู่ไหน
ค่ะคือตอนนี้คุณผู้ชมยังหาปิงปองไม่เจอ
เช่นเดียวกับพ่อของเบนคนนี้ครับคนนี้ครับท่านเป็นชาวอังกฤษครับ
โกรธ โกรธปากสั่นฟันกระทบกันกึกกึกกึกกึกเลยแหละนะ โกรธมากอะ
แล้วก็ตะโกนสาบแช่งไปเคาะกระจกถามว่า
ฆ่าลูกเขาได้ลงคอแบบนี้ได้ยังไง
ตำรวจนำตัวในวัดไปจุดที่สาม
ไปจุดที่สามเป็นจุดที่ทิ้งไม้ทิ้งไม้ที่ใช้ทุบตีเบนจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็พาตัวไปชี้จุดที่ซ่อนรถจักรยายนของเบนที่คอกวัวของญาตินะครับ

จะถามไม่ได้นะครับ

เรื่องหักเรื่องยาน่ะจริงเหรอนะครับเขาว่า
บ้างลองฟังเขาหน่อยนะฮะ อยากจะพูดอะไรกับเขาไหม ขอโทษครับ
ผมอารมณ์ชั่ววูบครับที่ทำไปครับ ชั่ววูบนะครับ
ส่วนปิงปองคุณผู้ชมตอนนี้เป็นห่วง
วันนี้นี่พี่เบิร์ตเข้าสู่วันที่ห้าแล้วไหม นี่แหละครับซึ่งหายออกจาก
พื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันอาทิตย์นับดิ นับอาทิตย์
จันทร์อังคาร พุธ พฤหัส อะห้าแล้ว นะครับ โอ้จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันที่ห้าแล้วนี่ เออ
ไม่รู้ปิงปองเป็นตายร้ายดีไงปิงปองคือภาพซ้ายมือครับ
คุณผู้ชมฮะ เด็กสาวกำลังโตเลยครับ ญาติของปิงปองนะครับ ค่ะ อืม
สอบถามร่างทรงในพื้นที่ไม่รู้จะพึ่งใครล่ะเอาร่างทรงก็ต้องก็ต้องฟังเขา
เขาบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะ น้องยังมีชีวิตอยู่นะร่างทรงนะ ค่ะ
แล้วยังบอกว่าอยู่ในป่าใกล้กับจุดที่พบร่างเบนนั่นแหละ อยู่ในป่าเนี่ยนะ อ๋อ
แต่คือพอพูดแบบนี้เราก็แบบจริงเขาก็พยายามหานะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตรวจพบสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ครับ ของปิงปองก็อยู่ในป่าแถวนั้นจริงๆนะ เออ ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้สัญญาณเป็นยังไงแล้วนะ ตำรวจทำยังไงล่ะร่างทรงบอกนั้น
เอามา มามาให้เยอะที่สุดกี่นายกี่นายมาแล้วเอาสุนัขดมกลิ่นมาด้วยนะครับ
ก็ตามหาแต่ไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมครับทำให้ ตำรวจเชื่อว่าปิงปองเนี่ย ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วหรือถ้าถูกฆ่าตายคิดแบบร้ายที่สุด
ถ้าถูกฆ่าตายเนี่ยมันต้องมีกลิ่นเน่ามาเตะจมูกบ้างแล้วล่ะ
เอาจริงสำหรับคนก่อเหตุในวัดเนี่ยคือเค้นถามตั้งหลายรอบแล้ว
ยอม ไม่ยอม ใช่ เขาบอกแต่ไม่รู้ไม่รู้ว่าแบบอยู่ที่ไหน
ทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะในวัดทำอะไรป่ะเนี่ย แต่เขาบอกอย่างเดียวว่า
เบนมาคนเดียวไม่เห็นมีปิงปองหรือว่าใครหรือผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์เข้ามาเลย
ครับพ่อของแม่ของปิงปองตอนนี้อยู่ระหว่างโอ้โหคงร้อนใจมากนะ ใช่
ระหว่างเดินทางกลับมาจากต่างประเทศคุณผู้ชมวันนี้ท่านจะมาติดตามความคืบหน้า
แล้วในความทุกข์นั้นในความทุกข์นั้นก็มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นมาอีก
เพราะอะไรเพราะครอบครัวของปิงปองเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากครอบครัวของเบนฮะ คือลักษณะ มันออกประมาณนี้ดอม
ประมาณว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เบนหายตัวไปจนถูกฆ่าหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยววันนี้ต้องติดตามความคืบหน้าครับ
เรื่องหักยาจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเบนไม่สามารถจะมาแก้ต่างได้แล้ว
ก็คือเหมือนกับด่าคนคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะ